วันเกิดหน่อยเดี๋ยวนี้ดาราจัดงานวันเกิดต้องอลังการ มีธีมตลอด ต้องมีใช่ไหมคะ

ไม่ใช่แล้วมั้งเออแฟนนั่นแหละนะ
มีโมเมนต์น่ารักให้แฟนได้ฟินกันตลอดเลย
ปาร์ตี้คล้ายวันเกิดเนี่ยฝ่ายหญิงวันเกิดสาวคิม
ซึ่งนอกจากจะมีของขวัญเป็นหมวกใบเก๋แล้วก็คำโวยพรมอบให้กับสาวคิมแล้ว
เป็นการตอกย้ำความสำคัญที่ทั้งคู่มีให้กัน
ซึ่งก่อนหน้านี้คิมเองก็เคยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่า
แล้วมันจะจิ้นอะไรล่ะก็พูดมาเถอะว่าเป็นแฟน
ฟังคำนี้พูดได้ไหมรอนะฮะ
เจ้าตัวบอกว่าฟังแล้วก็อดเขินไม่ได้
พร้อมรับปากว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด
หมายถึงหน้าที่ที่จะยืนอยู่ข้างตลอดไปใช่ป่ะ?
ของขวัญเนี่ยซื้อเป็นหมวกให้ครับ

หมวกเขาชอบใส่หมวกไงเราก็เลยซื้อหมวกให้
ใส่ทุกวันมั้งใส่บ่อยใส่บ่อยใส่บ่อยครับ

ก็ดีใจก็ซื้อไปแล้วได้ใช้ก็โอเค
ให้แล้วก็บอกมีความสุขมาก
ครับผมขอให้เจอแต่เรื่องดีอะไรอย่างนี้
ไม่มีอะไรมากก็เฮฮาสนุกสนานคุณพ่อเขาก็ไป
ให้เราเนี่ยอยู่ดูแลข้างแบบนี้ตลอดไป เราว่าไงคะ ชื่นใจ

ขอบคุณมากที่เลือกเรา